เรื่องของการบุกเข้าตรวจค้นแล้วก็พยายามที่จะนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีนะครับ
นั่นก็คือพระธรรมชโยของเจ้าหน้าที่เมื่อวานเป็นวันที่สามแล้ว

เจ้าหน้าที่มีการปรับลดกำลังลงแล้วนะครับ
แล้วก็เมื่อวานประเด็นที่สำคัญมีอยู่ สองสาม เรื่อง
ประเด็นเรื่องประเด็นแรกนะครับนั่นก็คือการเข้าไปตรวจค้นบริเวณพื้นที่บ้านสวนตะวันธรรม
ซึ่งตอนแรกคาดว่าพระธรรมชัยโยจะอยู่ที่นั่นนะครับ
ซึ่งทางพระท่านบอกว่าเป็นการรักษาอาการอุดตันของเลือดนะครับ
ของเลือดที่พระธรรมชโยเคยใช้ในการรักษา เป็นแผลเบาหวาน คือเป็นแผลเบาหวาน
เพราะว่าปกติเครื่องนี้จริงคนทั่วไปไม่สามารถนำมารักษาได้
ต้องอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็มูลค่าเครื่องเนี่ยหลายสิบล้านบาท
จากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หรืออย. แล้วก็ทางด้านสาธารณสุขเองด้านของพลังงานเองนะครับ
การตรวจสอบในเบื้องต้นพบเอกสารของโรงพยาบาลชื่อดังย่านบางพลัด
เป็นผู้ส่งมอบอุปกรณ์ต่างที่ใช้กับเครื่องดังกล่าวหลายต่อหลายรายการ
เขาบอกตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะเห็นเลยว่าเครื่องนี้ไม่ได้ใช้งานมานาน
ฝุ่นเขละเลยฝุ่นจับเลยนะครับทางด้านของ
การส่งมอบนี่ส่งมอบสองครั้งด้วยกันนะคะคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้า
ตรวจสอบการนำเข้าเพื่อจะได้รู้ถึงที่มาที่ไป
โดยทางออยแจ้งว่าจะตรวจสอบให้เร็วที่สุดหลังจากนี้นะครับ
หลังจากนี้เพื่อที่จะสรุปว่าเจ้าเครื่องนี้มีไว้ใช้ทำอะไร
แล้วก็เอาไปใช้งานกับพระธรรมชโยในการรักษาอย่างไร
ที่สำคัญคือใช้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เพราะถ้ามีอาการบอกว่าพระธรรมชโยมีอาการป่วย เมื่อไหร่
และจากที่เห็นการถ่ายทอดสดไปเมื่อปีที่แล้วเมื่อเดือนมิถุนายนช่วงเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
แสดงว่าคือจะต้องมาตรวจสอบว่าตอนนั้นยังใช้หรือเปล่าเดือนมิถุนายน
หรือว่าใช้ล่าสุดเมื่อไหร่นะฮะแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วครับ
เข้าไปแล้วบอกว่าไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะมีฝุ่นจับอยู่บนอุปกรณ์
แต่ยังสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ
ส่วนการใช้งานล่าสุดเมื่อไหร่นั้นไม่สามารถตรวจสอบได้เมื่อวานนี้
อกจากนี้ยังพบเอกสารการส่งมอบดังกล่าวด้วยนะครับ
แล้วก็ออยต้องเอาเครื่องกลับไปตรวจสอบต่อนะครับว่าใช้งานกันมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ทางด้านของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้มนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกาย
ก็เปิดเผยนะครับว่าขั้นตอนเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่ได้ประสานมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจะได้มีการพูดคุยเจรจาก่อนว่าเจ้าหน้าที่จะทำอะไรบ้าง
ในการตรวจค้นพื้นที่ของวัดพระธรรมกายนะครับ
กั้นพื้นที่รอบวัดทำให้พระและญาติโยมที่อยู่ภายในวัดออกมาไม่ได้

เนื่องจากในวัดมีพระและญาติโยมหลายพันคน
ก็เลยอาจจะดูเป็นภาพที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นักนะครับอยาก
เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ลำเลียงเข้าสารพัฒนาหารต่าง
พร้อมวิงวอนขอให้คอสชยกเลิกการใช้มาตรา สี่สิบสี่
วัดจะได้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมในการประกอบศาสนกิจต่อไปนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่เจ้าหน้าที่ประสานเข้ามาก็คือจะขอตรวจสอบพื้นที่โดยรอบนอกวัดเป็นหลัก
และจะมีบางส่วนเข้าไปตรวจสอบภายในอาคารดาวดึงอีกด้วย
ทำให้หน้าใสอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่ว่าเป็นเครื่องที่รักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ที่มีอาการอุดตันของเส้นเลือดทำให้ขาบวมนะครับ ค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะ
พระสนิทวงศ์ก็บอกด้วยว่าเครื่องนี้รักษาพระธรรมชโยจริงโดยลูกศิษย์ผู้เชี่ยวชาญรักษาให้
แต่ไม่ทราบนะว่ามีผู้ใดนำมาถวาย นี่คือการตรวจค้นในกุฏิดาวดึง อืมนะครับ
เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษานี้นะคะส่วนอีกที่หนึ่ง
ไปดูแผนผังกันหน่อยไหมคะ อ่าสำหรับแผนผังเมื่อวานนี้นะคะ
เข้าตรวจสองจุดด้วยกันโซนซีนี่ยังเข้าอยู่นะคะ
โซน ซี นี่ก็คือฝั่งซ้ายที่ที่จอที่เห็นนะคะ ประกอบด้วยมี สี่ อาคารด้วยกัน
มหาวิหารพระมงคลเทพมุณีสภาธรรมกายสากล
มหารัตนวิหารคตและมหาธรรมกายเจดี
ซึ่งการตรวจค้นโซนนี้นะก็จะมีการไปพบในช่วงท้ายป่าก็คือท้ายสุดเลยนะ
จะไปพบเกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็สถานที่ที่บอกว่าเป็นสวนธรรมตะวันเนี่ย
ก็คืออยู่ด้านนอกติดคลองสองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คืออาคารดาวดึง
ก็คือโซนเอก็คือโซนที่อยู่ด้านขวาบนนะคะ
ก็ไล่ตรวจสอบทั้งหมดนะฮะโซนบีนี่พันสองร้อยกว่าไร่นะฮะ
บีนี่ร้อย โซนบีร้อยเก้าสิบกว่าไร่นะฮะ
บี ร้อยเก้า โซน เอ ร้อยเก้าสิบหก ไร่ โซน บี หนึ่งร้อยสามสิบไร่
แล้วก็โซนซีเนี่ยใหญ่หน่อย สองพันไร่ สองพันไร่นะฮะ สองพัน
ทางด้านหมู่บ้านตะวันธรรมซึ่งเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับวัดพระธรรมกาย
ทางด้านประตูแปดเนี่ยตรวจค้นแล้ว
คาดว่าจุดตรงนี้ตอนแรกนะคาดว่าจุดตรงนี้จะเป็นที่พักของพระธรรมชโย
การข่าวว่าอย่างนั้น ทางการข่าวว่าอย่างนั้น
แต่ว่าพบพระสงฆ์สัญชาติพม่าสามรูปพักอาศัยอยู่นะคะก็ทำการตรวจสอบ
ส่วนทางด้านตำรวจตรีบรนันท์ศรีล้ำ ครับ
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษบอกว่าการตรวจค้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทำงานกันต่อเนื่องแม้จะยังไม่พบตัวพระธรรมชโย
แต่ก็มั่นใจนะว่าจะหลบซ่อนอยู่ภายในวัดส่วนเครื่องมือนะคะ
พบว่าไม่ได้ใช้มานานแล้วเนื่องจากมีฝุ่นจับเนี่ยนะคะ
แต่ยังคงเปิดใช้งานได้ตามปกติการตรวจสอบว่าใช้งานล่าสุดเมื่อไหร่
นั้นตรวจสอบไม่ได้เพราะลบข้อมูลออกไปแล้ว ครับ
นอกจากนี้อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปว่ามีการส่งมอบเอกสาร
เรื่องการส่งอุปกรณ์ดังกล่าวจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
โดยเอกสารระบุว่าส่งมอบสองรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
และซ่อมบำรุงล่าสุดมิถุนาห้าเก้า มูลค่าเครื่องนี้ สิบสี่ ล้านบาท
อืม ส่วนวันนี้นะคะก็มีการประชุมปรับแผนในการตรวจค้นครั้งต่อไปด้วยนะคะอืมครับ
เขาก็จะมีการประชุมกันมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประชุมสองเรื่องคือหนึ่งประมวลผลการตรวจค้นสองวันที่ผ่านมา
ทางรองโฆษก ดี เอส ไอ บอกแบบนี้ บอกการข่าวเชื่อว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในพื้นที่
รอบวัดพระธรรมกายและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ปรับลดกำลังลงแต่ว่าก็ยังใช้มาตรการตามคำสั่งคอสชเหมือนเดิมนะครับ
ปรับลดกำลังลงเหลืออยู่ที่ประมาณ แปด กองร้อยก็ คือประมาณ แปดร้อย นายเจ้าหน้าที่นะคะครับ